พาคุณผู้ชมไปดูนาทีชีวิตของคุณยายวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีคนนึง
เธอเป็นครูเกษียณอายุราชการนะคะ
ยืนกางร่มอยู่ริมถนนเฉยเลยนะ
แบบไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรกับใครเลย
โอ้โห วิ่งหนีตายแทบไม่ทันนะคะ

คุณยายที่ว่าคือคุณยายบุญเอื้อสินรัฐอายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะคะ
สวมชุดเรสสีแดงกลางร่มสีเขียวอยู่ตรงที่
เดี๋ยวเราจะจิ้มให้คุณผู้ชมดู
นี่แกยืนอยู่ตรงนั้นเห็นไหมริมถนนน่ะ
จังหวะเนี้ยไอ้วัยรุ่นสองแก๊งนี้มันเครื่องหมวกกันน็อกใส่กัน

นี่ ต่อหน้าต่อตาเครื่องกลวยใส่เสร็จปุ๊บเสียงลั่นดังปั้ง
แกวิ่งเลย ค่ะ ตรงนี้คือห น้าร้านซ่ อมคอมพิวเตอร์ Toyota Ayana N G Zero Go.
ก่อนขึ้นสะพานเฉลิมพระเกียรติข้ามแม่น้ำบางปะกงนะคะ
รู้สึกว่ากลุ่มเด็กวัยรุ่นเป็นเด็กช่างกลค่ะ
ไล่ทำร้ายไล่ยิงปืนกันมีคนได้รับบาดเจ็บเป็นน้องนักเรียนผู้หญิงคนนึง
หกล้มนะคะจนได้รับบาดเจ็บแต่ว่านอกจากนั้นแล้วไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรมากไปกว่านั้น
โอ้โหนี่ไล่กันแบบไม่แคร์กันเลยนี่ดูมุมนี้เดี๋ยวดูจังหวะที่คว่างกรวยใส่กันนะ
กลางวันแสกเลยนี่มาแล้วเห็นไหม

รถรถเต็มถนนนี่ก็ไม่สนใจใครทั้งสิ้นเลยอะ
ไอ้ฝั่งหนึ่งยิงใส่ไปอีกคนนึงมันยังวิ่งไล่ตามเลยนะ

ได้คุยกับคุณยายบุญเอื้อด้วยนะคะฟังแกเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ
มีเสียงทะเลาะกันตะโกนไล่หลังกันแล้วก็ก็มาจอดอยู่ตรงหน้าบ้าน
จอดอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็ พอจอดเสร็จปุ๊บ
ก็มีรถตามหลังมามอเตอร์ไซค์ ก็ก็โตเถียงกันอะ
เสร็จแล้วก็มีการ ชักปืนขึ้นมาแล้วก็ยิงใส่กลุ่มนั้นพอดี
ตกใจค่ะเพราะไม่เคยเห็นไม่เคยพบไม่เคยเห็นตกใจมาก
ก็พอดีเหลือไปเห็นอาวุธแล้วก็ยิงได้ยินเสียงปืนปุ๊บก็วิ่งเลย
ยายบอกไม่รู้แหละว่าเป็นกลุ่มไหนแต่จะกลุ่มไหนยายไม่สน
ยายสนแค่ขอให้ตำรวจท้องที่ช่วยกวดขันอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
นี่มันท้าทายอำนาจตำรวจมากเลยแล้วถ้าคนอื่นเขาเจ็บตัวหนักกว่านี้จะทำยังไง
ทีมข่าวเราไปติดตามความคืบหน้าที่สพเมืองฉะเชิงเซานะคะ
ตำรวจบอกว่าจับเด็กที่ก่อเหตุได้แล้วสองคนพี่อุ๋ยรู้ไหมอายุเท่าไหร่

ปีเองค่ะ ไปจับได้ที่บ้านพักนะคะเขาก็บอกว่าบังเอิญไปเจอกับกลุ่มคู่กรณี
แล้วก็เลยมีเรื่องท้าทายตะโกนท้าทายและขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ทำร้ายกัน
ตำรวจก็คุยเรียกเด็กคู่กรณีสามคนมาสอบปากคำแล้วเหมือนกันอายุสิบหกสิบเจ็ดปีเหมือนกันเลยค่ะ
เขาบอกไม่ได้เป็นอริเก่ากันด้วยนะคะบังเอิญเจอกันกลางถนนแล้วก็ท้าทายกันแล้วก็ไล่ตีกันแบบนั้นเลยค่ะ

เบื้องต้นโดนข้อหาพยายามฆ่าเลยนะคะคนที่ยิงปืนแล้วก็เรียกผู้ปกครองมารับทราบทำทันบนปรับกันไปแล้ว